ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

เขาไม่รักไม่ห่วง
เพราะว่าเขามีเมีย

ได้ครับ

โอ้ยกลัว

คุณผู้ชมค่ะคือ

ตื่นเต้นตื่นเต้นนะตื่นเต้น

ถึงครึ่งทางแล้วนะครับครึ่งทางแล้ว

ขนาดเพลงที่แบบบอกว่าไม่ชัวร์ยัง
แบบเฮ้ยผ่านฉลุยแล้วเพลงเมื่อ
กี้บอกเลยยากมาก

นี้ถ้าคนที่เอาแค่แบบพอร้องเพลงได้นะแล้วมาหัดร้องเพลงนี้ผมว่ามีเป็นปี มีเป็นปี ยากมาก เป็นปีแกะยากแกะยากจริงๆเพลงนี้ สั่นไหม สั่น สั่นมากเลย ครึ่งทางละ อะไรนะ
สนุก สนุกสนานแบบน่าเต้นตามอะไรอย่างเงี้ย ร้องสนุก ใช่ไหม

ฉันลุก จิตวิญญาณเราอยู่ที่ไหนอะอยู่ที่วัดยังไม่มาเหรอ ที่วัด อยู่ตามต้นกล้วยใจบุญไงใจบุญจิตใจก็ไปอยู่ ช่างสรรหาเหลือเกิน

ของคุณจินตราภูลาภนั่นเอง

ก็ยินดีด้วยจริงนะครับกับน้องใบเฟิร์น
วันนี้ผ่านไปได้ถึงเพลงที่ห้าแล้ว

ครึ่งทางแล้วค่อนข้างมั่นใจกับใบเฟิร์นเขาว่า
เขามีความเซียนนะฮะเซียน

วันนี้พักดมออกซิเจนกันสักวันหนึ่ง

เป็นผลดีโอ้โหนี่จังหวะดีมากเลย
ได้พักครึ่งทางด้วยไปฝึกซ้อม
ไปอะไรมาให้ดีนะครับและคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ

ได้รับรางวัลได้รับแต้มอะไรกันไป

มายไทยรัฐแอปพลิเคชันสะสมแต้มของท่านไว้ลุ้นรับรางวัลกันในตอนต่อไป
ค่ะหรือว่ายังสนุกแบบไม่สาแก่ใจนะคะ
ก็เข้าไปได้ค่ะที่เฟซบุ๊คแฟนเพจนะฮะ
พิมพ์ร้องได้ให้ล้านภาษาไทยง่ายค่ะ
เจอเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าไปทักทายพูดคุยหรือว่าดูคลิปย้อนหลัง
หรือว่าดูภาพเบื้องหลังที่ไม่ได้ออนแอร์สนุกล้นจริงนะคะในแฟนเพจของเราค่ะ
เอาละครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกลับมาพบกับรายการ
ร้องได้ให้ล้านได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะครับ
วันนี้พวกเราทุกคนในห้องส่งนี้ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
บอกหยุดไปอาทิตย์นึงนี่ไปได้ตำแหน่งนางงามมาอีกตำแหน่งหนึ่งนะ

ขวัญใจช่างปูน

สำหรับครึ่งทางหลังที่ใบเฟิร์นจะก้าวไปเนี่ย
ความกดดันมันจะมากขึ้นเรื่อยนะครับ

ทองร้วนอย่าทิ้งเขานะ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้กับใครไปเรื่อยไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ